มาดูกันต่อเนื่องเลยค่ะกับกรณีที่กรมสรรพสามิตที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
ไปบุกจับกลุ่มที่ไปผลิตสุราเถื่อน
ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด เก้า คนด้วยกันพร้อมกับอุปกรณ์ในการผลิตสุราเถื่อนด้วย
หลังสืบทราบว่าเตรียมที่จะผลิตไว้จำหน่ายในช่วงปีใหม่ค่ะ
นายธนศักดิ์วิสาสะ นักวิชาการสรรพสามิตชำนาญการ
กรมสรรพสามิตรพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง
นำทหารและก็ตำรวจสพหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
ไปจับกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายสุราเถื่อนในพื้นที่ตำบลหนองมะโมง
หลังสืบทราบพฤติกรรมของผู้กระทำผิดว่า
มีการลักลอบจำหน่ายและผลิตสุราเถื่อนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ให้กับคนในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วย
โดยการเข้าไปจับกลุ่มในครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ก็สามารถบุกตรวจได้จำนวนหกแห่ง
จับผู้ต้องหาได้เก้าคนพร้อมกับทำการยึดสุรากลั่นแล้ว
ลิตรสุราแช่๑๑๔๐ลิตร
หัวเชื้อการผลิต เจ็ด กิโลกรัมพร้อมอุปกรณ์ต้มกลั่น สี่ ชุด
และเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการแจ้งข้อหา
ขายหรือมีไว้เพื่อขายสุรา
ที่ผลิตขึ้นโดยฝ่าฝืนกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วัก
หลังจากนั้นก็นำของกลางและผู้ต้องหานำ
ส่งพนักงานสอบสวนสพนมะโมง
เพื่อดำเนินคดีแล้วก็ส่งฟ้องศาลต่อไปครับ
การจับได้ครั้งนี้เนี่ยนะคะได้รับการเปิดเผยจากนายละออง
แก้วศรีช่วงเป็นสรรพสามิตพื้นที่ชัยนาทบอกแบบนี้ค่ะว่า

บางรายก็กลั่นออกมาแล้วก็มาขายเอง
ซึ่งอัตราโทษแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มที่มีเครื่องต้มกลั่นอัตราโทษในจำคุก
ไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ส่วนกลุ่มที่ขายปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ขณะนี้พบว่ามีรายงานการจับกุมผู้ผลิตสุราเถื่อน

เพราะว่าเป็นช่วงต้อนรับเทศกาลปีใหม่
ประกอบกับมีอัตราการปรับที่อัตราภาษีเหล้าในสูงขึ้น
ทำให้เกิดการลักลอบผลิตสุราเถื่อนซึ่งไม่เสียภาษีนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาจะบูรณาการร่วมกันในการจับกุมปราบปรามต่อไปค่ะ